คุณผู้ชมฮะแผนการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า
ห่วงเดือนมิถุนายนนี้มันเป็นอย่างไร
เพราะหลายคนฟังข่าวไปก็ตกใจ
แอสต้ามาแค่ล้านแปดแสนโดส
และจะพอไหมสำหรับการฉีดเดือนมิถุนายน
ทีนี้ทางกรมควบคุมโรคนะครับวางแผนไว้แล้ว

ในมือของเราในมือของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะฮะ
ก็มีทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนสี่หมื่น โดส

ใช่คำว่าในมือหมายความว่าตรงนี้พร้อมฉีดทันทีนะ

และก็คืนนี้อันนี้เตรียมไว้สำหรับวีคแรกสัปดาห์แรก

ส่วนสัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายนจะมีวัคซีน
อีก แปดแสนสี่หมื่น โดส
สัปดาห์ที่สี่ของเดือนมิถุนายน
จะมีวัคซีนอีกจำนวน สองแสนห้าหมื่น เออขออภัย สองล้านห้าแสนแปดหมื่น โดส
รวมเป็นตัวเลขที่มีการตกลงกับทางบริษัทเบื้องต้น

แต่ในภาพรวมคือเดือนมิถุนายนจะมีวัคซีนมากกว่า หก ล้านโดส
ดังนั้นปลายเดือนนี้จึงคาดว่าจะฉีดให้กับประชาชน
รวมกับที่เคยฉีดมาก่อนหน้านี้แล้ว สี่ ล้านโดส
รวมทั้งสิ้นเป็น สิบ ล้านโดส
คุณเข้าใจใช่ไหมฮะว่าอย่างที่บอกไปมันต้องแยกแยกเป็นทีละสัปดาห์
สัปดาห์ที่หนึ่งมากี่ล้านโดสก็ว่ากันไป
จัดสรรไปเท่าไหร่ให้แต่ละจังหวัดเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
แต่ถ้าแอสต้าส่งมาให้เพิ่มอีกซีโนแวคมีให้เพิ่มอีก
ก็จัดสรรในสัปดาห์ที่สองที่สามที่สี่ต่อไป
จนครบ หก ล้านโดสในเดือนมิถุนายน
เขามีการแบ่งรายละเอียดสำหรับเขตสุขภาพต่างด้วยนะคุณ
อย่างเช่นเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตที่หนึ่ง

เขาก็จะแบ่งแอสต้าเซเนก้าจำนวนหนึ่งแสนกว่าโดส
เอาไปให้กระจายกันในพื้นที่เขตสุขภาพที่หนึ่งในภาคเหนือ
สุขภาพอื่นก็เช่นกัน
แล้วก็มีเขตสุขภาพในพื้นที่ภาคกลาง
เป็นเขตสุขภาพที่น่าสนใจนั่นก็คือเขตสุขภาพที่สี่
จำนวน แปด จังหวัดอย่างนนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี
อ่างทองนครนายกอันนี้จะได้รับการจัดสรรมากหน่อย
รวมถึงเขตสุขภาพที่หกด้วยนะครับอย่างที่สมุทรปราการ

สุขภาพของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ

อันนี้คือการกระจายวัคซีนในเบื้องต้นนะครับ
ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะฮะ
เจาะลึกทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
เรื่องของการกระจายวัคซีนทั้ง
เพื่อการฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายน
ค่ะดูตอนนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม

ดูอันนี้ก่อนค่ะสำหรับที่ผลิต จากเกาหลีใต้เนี่ย
ตรงนี้ สองแสนสี่หมื่น โดส
ตัวเลขตรงนี้ค่ะจะส่งไปให้ ห้าสิบแปด จังหวัด
จังหวัดละ สามพันหกร้อย โดสให้ได้กระจายไปฉีดกัน
บางคนดูเอ๊ะจากแบ่งจาก สองแสนสี่หมื่น ไปให้จังหวัดละ สามพันหกร้อย เนี่ย

ตั้งแต่วันที่สองถึงสามมิถุนายนคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่
ตรงนี้เราได้รับมอบมาหนึ่งล้านแปดแสนโดส

แต่ตัวเลขตรงนี้คุณผู้ชมต้องดูค่ะ
ตัดมาก่อนเลยหนึ่งล้านโดส
ตรงนี้จะให้ในพื้นที่สีแดงเข้มอย่างกรุงเทพมหานคร
ที่มีผู้ติดเชื้อสูงหนึ่งล้านโดสได้ฉีดก่อนเลย
แต่หนึ่งล้านโดสไม่ใช่ให้แค่ประชาชนนะ
แต่หมายถึงว่าให้ในกลุ่มของผู้ประกันสังคมด้วย
ผู้ประกันตนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วย

แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มในส่วนของ กระทรวงอว.
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย
สำหรับหน่วยงานของรัฐที่เป็นหน่วยงานด้านสถาบันการศึกษา
อันนี้หนึ่งล้านโดสที่จัดให้กับพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็จะเหลืออีกประมาณแปดแสนโดสใช่ไหม
โดสตรงนี้จะจัดส่งให้สิบแปดจังหวัด
ในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกคือตามเขตสุขภาพต่าง
ถ้าเกิดเฉลี่ยดูนะแปดแสนโดส สิบแปด จังหวัด
ก็จะได้จังหวัดหนึ่งประมาณ สี่หมื่นสี่พัน โดสค่ะคุณผู้ชมครับ
ดังนั้นเราดู สิบแปด จังหวัดกันหน่อยนะฮะ
จังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออก
เพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดในเขตสุขภาพที่มีการประบาดของโควิดสิบเก้า
สุขภาพที่สี่นะเจ็ดจังหวัดอย่างที่เห็นหน้าจอเลย
อย่างเช่นปฐุมธานีนนทบุรี
อันนี้ยังติดอันดับต้นอยู่สำหรับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็จะรับการจัดสรรน่าจะจังหวัดละตกประมาณ สี่หมื่น กว่าโดส
หรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นนะฮะ
สุขภาพที่ห้า หก จังหวัด
มีจังหวัดที่น่าสนใจอย่างสมุทรสงครามสมุทรสาครและเพชรบุรี
อันนี้ก็อาจจะได้รับการจัดสรรที่มากขึ้น
แต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน โดส
และเขตสุขภาพที่ หก ห้า จังหวัด
ก็เป็นภาคตะวันออกชนบุรีระยองแล้วก็สมุทรปราการ
ก็น่าสนใจนะครับอาจจะได้รับแอสต้าเซเนก้า
มากกว่าจังหวัดอื่นอีกห้าสิบแปดจังหวัดนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงการกระจายไปแต่ละจังหวัด
เราก็มีตัวอย่างบางจังหวัดเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะแต่ละจังหวัดเนี่ย

ที่ภาคเหนือเชียงใหม่เนี่ยนะคะมีคนลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมเนี่ย
ทั้งหมดหกหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้าคน

นะคะ เออนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่

หมื่นกว่าโดสมันก็เลยกลายเป็นอีกสองหมื่นกว่าโดส
ก็เลยกลายเป็น สองหมื่นเก้าพันหกร้อย โดสนะฮะ ค่ะส่วนลำปางค่ะพาไปดูนะคะ
ลำปางนี่เราเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ว่าเป็นจังหวัดที่มีคนลงทะเบียน
เป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพคือเยอะที่สุดเลยนะคะ
ก็มีคนลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมสองแสนสี่หมื่นคน
วัคซีนที่มีอยู่ในมือพร้อมฉีดวันนี้เนี่ย
ก็ลำปางก็มีผู้ว่านโรงศักดิ์นะผู้ว่าหมูป่านะ
ที่เป็นคนไปลนรงค์ไปเคาะประตู
ก็อสมก็เข้มแข็งนะครับ
เราก็เคยมีภาพของจังหวัดลำปางนะ

ทำให้มีการลงทะเบียนในหมอพร้อม สองแสนสี่หมื่น กว่าคน
นะครับ ใช่ ก็ได้เห็นบรรยากาศเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูต่อเลยค่ะพิศนุโลกค่ะ
พิศนุโลกมีคนลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมเนี่ยนะคะ ห้าพันแปดร้อยสอง คน
อย่างละ สามพันหกร้อย โดส
ส่วนที่ชัยภูมิค่ะพาคุณผู้ชมไปดูชัยภูมิหน่อยนะคะ
มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
คืออันนี้ชัยภูมิมีคนลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คน
คือจังหวัดชายภูมิน่าสนใจคนลงทะเบียนกันเยอะเลยคุณ

คนแก่กับคนที่มีโรคเรื้อรังเยอะแสนกว่าคน
นี่คุณคือหน้าจอ สามพันหกร้อย ใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเพิ่งโทรหาทางในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
นายแพทย์วชิระเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้ที่พร้อมฉีดเลยเนี่ย
กลายเป็นมีอยู่ในมือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โดส
ได้เพิ่มแล้วนะ ได้เพิ่มเรียบร้อยแล้วคุณหมอบอกว่าผมพร้อมเลย
คือมันมีของที่เหลืออยู่เพราะว่าฉีดเข็มแรกไปแล้ว
ก็มี สองหมื่น กว่าโดสนะในการที่จะฉีดแต่ว่าถามว่าถ้าไปเทียบกับ
จำนวนผู้ลงทะเบียนหมอพร้อมพอไหม
มันก็ยังไม่พอแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า

ต้องรอการจัดสรรวันต่อวันนะฮะ
อีกจังหวัดหนึ่งก็น่าสนใจนครพนมคุณ
คือมีคนลงทะเบียนอยู่ประมาณแค่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะฮะ
ได้รับวัคซีนทั้งแอสต้าเซเนก้า หมื่นหนึ่งพัน โดส
ซีโนแวค สามพันสามร้อยยี่สิบ โดส
นครพนมไม่ต้องห่วงนะฮะพอ

ส่วนจังหวัดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจังหวัด
ก็คือปฐุมธานีพื้นที่ภาคกลาง
ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนซูโนแวค
ในกลุ่มของหนึ่งในสิบแปดจังหวัด

ที่ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คน

แอสตราเซเนกา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย โดส
แล้วก็ซีโนแวค เก้าพันสามร้อยแปดสิบ โดส
ถามว่าเทียบกันกับผู้ลงทะเบียนพอไหม

เดี๋ยวรอว่าทางจังหวัดจะได้รับเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ
ว่ามีผู้ลงทะเบียนซึ่งเป็นผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรังเนี่ย

วัคซีนซูโนแวคที่มีอยู่และจัดสรรใหม่เนี่ย

ต่อกลุ่มผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรัง
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของบางจังหวัดที่ได้รับวัคซีนนะฮะ

ก็ต้องดูเป็นวันไปนะฮะ